เรื่องของการทานข้าวเหนียวเนี่ยบางครั้งถ้ารีบทานเกินไปอะ
มันมีหลายกรณีแล้วที่เกิดการติดคอจนถึงขั้นชีวิตเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะอย่างกรณีนี้เนี่ยคนขับรถบรรทุกข้าวสารชาวจังหวัดสุรินทร์
เสียชีวิตอยู่คาที่นั่งคนขับภายในโรงสีข้าวที่จังหวัดสมุทรสาครเลยนะคะ
เบื้องต้นก็คาดว่าช่วงที่เขาพักทานข้าวเหนียวหมูปิ้งตอนเช้า
อาจจะทำให้สำลักและติดคอจนเป็นเหตุให้เสียชีวิตค่ะ
แต่ก็จะส่งศพตรวจพิสูจน์หาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งเจ้าหน้าที่มูลนิธิการกุศลสมุทรสาคร
ได้ช่วยกันนำร่างนายสุทศพดุงแดนอายุห้าสิบปี
เป็นคนขับรถบรรทุกสิบล้อออกมาจากเบาะที่นั่งคนขับ
ภายในโรงสีข้าวธัญผลหมู่ที่ สี่ ตำบลสวนส้ม
อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
เพื่อจะให้แพทย์เวรโรงพยาบาลบ้านแพ้วมาตรวจสอบนะคะ
เบื้องต้นตามร่างกายไม่พบบาดแผลใด
ในกระเป๋าก็มีทรัพย์สินเป็นเงินสดกว่า สามพันห้าร้อย บาท
มีโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่องแล้วก็เอกสารต่างค่ะ
จากการสอบถามนายบรรทูลมณีฉายอายุหกสิบเอ็ดปี

ผู้ตายเนี่ยก็ขับรถเดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์แล้วครับ
เป็นรถร่วมบรรทุกข้าวของโรงศรีชายอุดมสุรินทร์
ทุกข้าวสารหอมมะลิมาสามร้อยยี่สิบกระสอบน้ำหนักประมาณยี่สิบห้าตัน
ผู้ตายก็ไปจอดรถสักประมาณหกโมงเช้าของวันนี้
แต่พอผ่านไปเมื่อประมาณแปดโมงก็ให้คนงานไปเรียก
แต่ผู้ตายไม่ตอบสนองไม่ตื่นไม่มีการตอบกลับอะไรมา

ก่อนที่จะรีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่นั้นไปตรวจสอบ
พร้อมประสานในจ้างแล้วก็ญาติญาตินั้นไปช่วยดูศพด้วยนะครับ
ทางตำรวจเขาก็สันนิษฐานอย่างนี้นะคะ
เขาบอกว่าผู้ตายน่าจะขับรถมาเหนื่อยและหิวข้าว
ซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งมารับประทานในรถ
และอาจจะเกิดการสำลักข้าวเหนียวทำให้เสียชีวิต
แต่อย่างไรก็ตามค่ะก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวช
หาสาเหตุของการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปด้วยนะคะ
อันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวที่บางคนคาดไม่ถึงนะ
ว่าการกินแค่ข้าวเหนียวหมูปิ้งมันทำให้เสียชีวิตได้แบบนี้
แล้วบางคนเวลาขับรถรีบไปทำงานก็ทานข้าวเหนียวขับรถไปด้วยก็มี
บางคนแบบมือนึงจับพวงมาลัยอีกมือนึงก็เนี่ยฮะข้าวเหนียวหมูปิ้ง